มีรถบรรทุกพ่วงขับไปจู่เนี่ย

วิทย์จะทำให้เจ้าของร้านรวมทั้งลูกค้าเกือบจะบาดเจ็บกันไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นล้อของรถพ่วงคุณผู้ชมต้องบอกว่าสองล้อเลยนะฮะกลิ้งไป
รถเขาขับอยู่เนี่ยกิ้งไปพร้อมกันสองล้อแบบนี้
แล้วออกไปข้างซ้ายแบบนี้ครับไปชนกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวครับพังเลยนะครับ
อีกล้อเนี่ยไปกระเด็นไปโดนเสาไฟฟ้าก็กลิ้งอยู่กลางถนน
โชคดีไม่มีรถชนซ้ำหรือว่าไม่มีคนโดนอยู่ที่บริเวณนั้นเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสิริโสธรขาเข้าฉะเชิงเซาอำเภอบางปะกงครับ
ก็มีฝุ่นฟุ้งตลบไปหมดเลยพอฝุ่นจางก็เดินมาดูก็เจอว่ามีล้อรถคน
กระเด็นไปชนกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็ไปตกอยู่คูน้ำข้างทาง
ส่วนรถต้นเหตุเนี่ยไปจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ
หนึ่งกิโลนะครับเป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อสีขาว
มีนายเอกชัยบุญมีอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนขับแล้วก็บอกว่าขณะที่ขับรถอยู่เนี่ย
ไม่รู้เลยว่าล้อหลุดนะครับแต่พอขับขึ้นสะพานรถเอียงเหมือนจะ
เหมือนจะคว่ำไปอะครับเหลือบดูอ้าวล้อหายไปแล้วสองล้อนะครับ
ก็เลยกลับมาตามหาแล้วก็ไปเจอนะครับ ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากโลกโซเชียล
คุณผู้ชมไปดูนี่ครับไปดูคลิปกันก่อนเลยนะฮะ
เป็นอุบัติเหตุขณะที่เจ้าของคลิปกำลังกลับรถนะครับอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง
รถอื่นเนี่ยหยุดหมดแล้วแล้วดูนี่ครับ มาอย่างนี้เลยครับ นะฮะ
รถจักรยานยนต์ไม่ยอมหยุดนะฮะวิ่งซ้ายมาคันเดียวชนโครม
คนขับร้องกรี๊ดเลยแต่ว่าเคราะห์ดีนะฮะ
คนขับรถจักรยานยนต์ก็บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยรถก็พังนะครับ
เจ้าของคลิปก็บอกว่าตำรวจเนี่ยให้อ่า
รถของเจ้าของคลิปเนี่ยเป็นฝ่ายผิด เขาก็ยอมรับผิดให้นะ
นะแล้วก็ให้ทางด้านของบริษัทประกันภัยชดเชยค่าเสียหายไป
แต่ก็ติดใจอยู่เรื่องเดียว คือน้องที่ขี่รถจักรยานยนต์ในคลิปเนี่ย
ไม่เห็นเหรอว่าคันอื่นเขาจอดหมดแล้วอะอืม
จอดให้คันนี้เลี้ยวหมดแล้วแต่ทำไมถึงไม่ยอมเบรก
แล้วก็ขับไปชนจนรถใหญ่ต้องเป็นฝ่ายผิดเอง
ซะอย่างนั้นนะครับนะฮะอ้าวยังไม่หมด
มีอีกหนึ่งเรื่องไปดูเรื่องหัวร้อน

หลังคาดำกับกระบะสีขาวในคลิป

ตัวได้ครับ

มึงขับวิศวะต
อดเลย ไปไปไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เขาลงไปทะเลาะกันมีการท้าตัวตัวได้

ขึ้นรถปุ๊บถอยมาชนกระบะขาว
แล้วในกระบะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งเด็กอยู่
ร้องด้วยความตกอกตกใจ
แม้ว่าเสียงเด็กในรถกระบาดสีขาวจะพูดว่า
คนขับรถสีดำมีปืนด้วยก็ตาม
แต่ในคลิปเนี่ยมองไม่ชัดว่ามีปืนหรือเปล่า

เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบ เมษายน รถกระบะสีขาวเนี่ยมีพ่อแม่ลูกอีกสองคนกำลังเดินทางกลับจังหวัดชลบุรี
พอไปถึงที่อำเภอแกลงที่มรยองรถกระบะสีดำเนี่ยปาดหน้าเขาแบบกระทันหันก่อนที่รถของเธอเนี่ย นะฮะกำลังที่จะเปิดกระจกกินทุเรียนกันอยู่เนี่ย
เขาโมโหมากก็เลยมีการปลาเปลือกทุเรียนใส่กระบะสีดำไปแล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามคลิปนี่แหละครับนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุก็มีการแจ้งความตำรวจอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกรถกระบะสีดำนั้นมาพบ แม้ว่าในคลิปจะไม่เห็นปืน
แต่ก็มีความผิดที่ถอยรถไปชนเขาต้องโดนคดีเรื่องของทำให้เสียทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับ
ก็เป็นการ ยั่วยุกันด้วยแหละนะฮะมีการปลาเปลือกทุเรียนไปโดนเขาก่อนด้วยแล้วก็ เกิดเหตุตามมานะครับ